หม้อของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ตอนเหนือช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ

ดอนเมืองโทเวนั้นมีความสูงเท่ากับ

เมื่อสร้างไปแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร
วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น
จากกราฟิกจำลองของเราติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พื้นที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ หมอชิตสะพานใหม่คูคต
จะพาดผ่าน แต่การก่อสร้างจุดนี้อาจจะพิเศษกว่าจุดอื่นๆครับ
ตรงที่ต้องสร้างต่อหม้อข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทลเวย์ที่มีความสูงประมาณ สิบหก เมตร
เพื่อให้การก่อสร้างมีความมั่นคงแข็งแรงและรวดเร็ว กระทบกับการจราจรน้อยที่สุด
จึงใช้วิธีการก่อสร้างตอม่อแบบวิธีเข็มรับกำลังพิเศษ
โดยโครงสร้างทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ ข้ามดอนเมืองโทลล์เวย์ มีความยาวรวมประมาณ สี่ร้อยเอ็ด เมตร
เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก เสริมลวดอัดแรง ซึ่งก่อสร้างด้วยวิธีคานยื่นสมดุล
โครงสร้างของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือข้ามดอนเมืองโทลเวย์ แบ่งจำนวนช่วงเสาได้ หก ช่วงเสา
หรือรวมแล้วจะต้องสร้างตอม่อทั้งหมด สิบเก้า ต้น

จนถึงหน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนพหลโยธินไปพร้อมๆกันด้วย

เพราะว่าจุดนี้เสาตอม่อจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร
หรือเทียบเท่ากับตึกสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั้น
สูงมากที่สุดครับ เพราะแต่ละต้นจะมีความสูงเฉลี่ยประมาณ สิบห้า เมตร
จะเป็นจุดสุดท้ายที่ทำการก่อสร้างโครงสร้างของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
ข้ามดอนเมืองโทลเวย์ คาดว่าจะก่อสร้างจุดสุดท้ายแล้วเสร็จประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือหมอชิตสะพานใหม่คูคต เป็นทางวิ่งยกระดับตลอดเส้นทาง
ระยะทางรวม สิบเก้า กิโลเมตร มีทั้งหมด สิบหก สถานี
รถไฟฟ้าที่ใช้จะเป็นแบบ สี่ถึงหก ตู้ต่อ หนึ่ง ขบวน
ข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทเว บริเวณ ห้า แยกลาดพร้าว
สถานีแรกคือสถานีห้าแยกลาดพร้าว
จากนั้นวิ่งไปตามแนวถนนพหลโยธิน ผ่านแยกรัชโยธิน แยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ไปจนถึงแยกหลักสี่ เป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ

จะเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย มีนบุรี

เลียบไปตามขอบอุโมงค์ลอดแยกหลักสี่
และเบี่ยงเข้าสู่เกาะกลางเดิม
ไปจนถึงบริเวณสะพานใหม่หน้าตลาดยิ่งเจริญ
จากนั้นแนวเส้นทางจะเบี่ยงไปทางทิศตะวันออก
ข้ามคลองสอง เข้าสู่บริเวณเกาะกลางของถนนลำลูกกา
แล้วสิ้นสุดที่บริเวณคลองสองหรือสถานีคูคต
การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายนี้นั้นคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อย
และเปิดให้ใช้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อย
สามารถจะรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยวครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป